หน่อยค่ะคือเขาโยงกันไปเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ

แล้วไม่ได้มีการไหว้ขอขมาอะไรก่อนเนี่ย

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะเข้าไปเก็บของป่า

มีอาการแบบไหนลองดูพร้อมกันค่ะ
อาจารย์จำฉันได้ จำได้

ยังไงเนาะคือไม่อยู่กันต่างคนต่างอยู่
คิดถึงลูก

อาจารย์คิดถึงลูกอยู่คิดถึงเอกบี
เอาแล้วเวลาเขาอยู่แล้วทำไมไม่คิดถึงเขาล่ะ

อ้ายก็บ่ได้กินจักยา
อะไรอยากกินอะไรตอนนี้อยากกินอะไร
อยากกินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำไปบอกเลยบอก

เขาหิวหิวหิวเขา

หิว หิวหลาย เนี่ย

แล้วคุณได้ยินที่พูดไหมบอกหิวหิวข้าวหิวข้าว
เนี่ยเธอร้องไห้อยู่หน้าพระสงฆ์ภายในวัดป่าดอนน้อยที่อำเภอคงค่ะ
แล้วอาการเนี่ยบางคนบอกว่าอาการแบบนี้ผีเข้าแน่

ตัวเธอเข้าไปเก็บของในป่าในพื้นที่บ้านดอนน้อย

ญาติกับเพื่อนบ้านที่เขาไปหาของป่าด้วยสี่ห้าคนเนี่ยนะ

ต้องเอาตัวผู้หญิงคนนี้มาให้พระสงฆ์ประกอบพิธีไล่ผี
มีการเอาสายสินนะคุณผู้ชมมาคล้องคอ

สักพักนึงเนี่ยอาการเธอดีขึ้น
บางคนเห็นก็บอกว่านี่ที่อาการดีขึ้นนี่แปลว่าผีออกจากร่างไปเรียบร้อยแล้วนะ

บอกว่าในป่านี้มันเคยเป็นป่าช้าเก่าสมัยก่อน
ทีนี้อาจจะมีพวกวิญญาณเจ้าที่ผีป่าอะไรเนี่ยเฝ้าอยู่
แล้วถ้าเกิดใครเข้าไปหาของป่าต้องจุดทูปขอขมานะ
ถ้าเกิดไม่ทำจะเจอดีแบบนี้เลย
อันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของชาวบ้านนะคะ